พี่เบิร์ดพี่ปุ้ยเวลาซื้อน้ำขวดละเท่าไหร่
ก็สิบบาทสิบห้าบาท สิบบาทสิบห้าบาท ใช่แล้วแต่ขนาด

คุณผู้ชมฮะ มาจากไหนลองดูกัน ยี่ห้ออะไร

พี่เบิร์ตแล้วที่มันน่างงคือ

เฉลยแล้วว่าเขาไม่ได้สั่งฮะ

แล้วก็บอกว่าคุณต้องเสียค่าขนส่งด้วยนะร้อยบาท

นี่แหละเขาบอกเลยมิจฉาชีพตัวนี้หากินกันเนียนมาก

โอ้โหคิดว่าเป็นน้ำแร่แบบยี่ห้อแพงอะ
น้ำเปล่าเลย ฮะ เจ้าของคลิปก็บอกตอนแรกคิดว่าอ๋อลูกสาวสั่งหรือเปล่าก็เลยรับของแทนลูกฮะ ปรากฏว่าไปถามลูกสาวอ้าวลูกสาวก็ไม่ได้น้ำ ปกติทั่วไปเลย โอ้ย
นี่ ชาวเน็ตเข้ามาชื่นชมบอกนี่น่าจะเป็นช่องว่างของมิจฉาชีพครับ
ชมเหรอบอก ว่าการสั่งของเก็บเงินปลายทางเนี่ยถ้ายังไม่จ่ายเงินก็ยังแกะของดูไม่ได้อ๋อชาวเน็ตที่เคยโดนแบบนี้เหมือนกันก็บอกว่า ไม่ได้สั่งแต่ต้องเสียเงินบางคนได้มาม่ามาซองหนึ่งแต่เสียไปร้อยบาทโอ้แบบเออนี่คือชมเหรอคะ
นี้ก็มีก็ต้องเตือนด้วยนะครับคุณผู้ชมฮะคือเวลาเรารับของมาเนี่ยถามคนในบ้านก่อนเลยอย่าถามแค่ตัวเองถามคนในบ้าน
ไปรับมาซีซัวนะ เสียเงินฟรีนะครับใช่ อย่าว่าแต่คนในบ้านเลยตัว เองเนี่ยบางทีสั่งเองลืมเองเพราะฉะนั้น แนะนำนิดหนึ่งนะคะเทคนิคของปุ้ยส่วนตัวนะจดไว้เลยว่าตัวเองสั่งหรือเปล่า ไม่งั้นลืมใช่ไหมอา เออใช่ ครับอาอาครับ ส่วนบ้านผมพอเมียถามพี่สั่งของเปล่าไม่ได้สั่งวางไว้ วางไว้ ค่อยแอบไปแกะเพราะตอนสั่งเราแอบสั่งไง เออโอ้วันหนึ่งพี่ปุ้ยจดเป็นสิบรายการ อ๋อ